ผ้าสบายในงานพิธีแต่งงานสำหรับเจ้าสาวนั้นก็มีธรรมเนียมการเลือกใช้เนื้อผ้า
ให้เหมาะสมกับงานเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยผ้าสบายที่นำมาปัก
มักนิยมใช้เป็นประเภทเนื้อผ้าตาดทอง ซึ่งผ้าตาดก็คือ
ผ้าที่ผ่านการทอด้วยไหมควบกับเงินแล่ง ทองแล่ง
ถ้าทอสลับกับไหมสีเงินเรียกว่าตาดเงิน
แต่ถ้านำมาทอสลับกับไหมสีทองจะเรียกว่าตาดทอง
ซึ่งเป็นเนื้อผ้าแบบที่นิยมนำมาใช้เพื่อนำมาปักประดับตกแต่ง
เป็นผืนสบายเจ้าสาว ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม